นี้นะครับที่ผับแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่นะครับมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขาก่อเหตุทะเลาะวิวาทกัน
แล้วฝั่งหนึ่งเนี่ยเพื่อนถูกรุมกระทืบ เลยเอาปืนเนี่ยมากราดยิงใส่แบบมั่ว เลยนะฮะอืม อุ้ย
แล้วคนที่ถูกลุกหลงสุดท้ายเสียชีวิต เป็นพนักงานเสิร์ฟของร้าน โอ้นี่ไง
ซึ่งเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยแบบไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรกับไอ้พวกนี้เลย เขามาทำงานอะ
นี่กลางดึกที่ผ่านมานะครับสพช้างเผือกที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
มาตรวจสอบที่เกิดเหตุหลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีการยิงกันนะ
ที่หน้าผับแห่งหนึ่ง ริมถนนโชตนาตะบนช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
คือตอนที่มาถึงก็มีกลุ่มวัยรุ่นเยอะแยะนะฮะที่ยืนอยู่หน้าร้านนะฮะ
ตกอกตกใจกันอยู่ในตอนนั้น นี่ตรวจสอบตั้งแต่ช่วงกลางดึกจนแบบนี่
เช้าเช้าสายสายต้องลงพื้นที่กันอีกรอบนึงนะฮะ คนเจ็บเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่ไปเสียชีวิตระหว่างทางชื่อนายสุภกิจเต็มเปี่ยมอายุยี่สิบแปดปี
เป็นพนักงานเสิร์ฟของผับ นี่ฮะ กระสุนที่ยิงเข้ามาเนี่ย
เข้าทางด้านหลังของเขานะครับแล้วโชคร้ายมากนะฮะ
มันทะลุไปตัดคั่วหัวใจพอดีเลยนะครับ มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ปลอกนะฮะหัวกระสุนปืนที่ยังไม่แตกอีกสองหัว
มุณีภูมิกับการสพช้างเผือก
บอกว่าตอนที่นักท่องเที่ยวทยอยออกจากร้านหลังจากที่ผับใกล้ปิดเมื่อคืนนี้
มีวัยรุ่นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็ประมาณสิบคนนะครับ
เกิดการกระทบกระทั่งกันทะเลาะวิวาดกันแล้วก็ชกต่อยกันอยู่ที่หน้าร้าน
กาดของร้านสองคนก็เข้ามาระงับเหตุ
แต่กาดก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังชุลมุนวุ่นวายทำร้ายกันเนี่ย

นายสุภกิจที่เป็นพนักงานเสิร์ฟของร้านนะฮะก็ต้องเข้ามาช่วยห้ามอีกรอบนึง
เป็นจังหวะที่นายอานนท์ลาพระอุดรอายุยี่สิบเอ็ดปี

วิ่งไปเอาปืนในรถที่จอดอยู่ที่ลานจอด
แล้วเอามายิงขึ้นฟ้าสองนัด
ก่อนที่นายอานนท์จะกราดยิง

ใส่กลุ่มวัยรุ่นที่กำลังชุลมุนวุ่นวายกันอยู่
เขาก็วิ่งหนีตายกันแบบแตกกระเจิงกันเลยตอนนั้น
แต่โชคร้ายมากมีกระสุนนัดหนึ่ง
เข้าหลังนายสุภกิจที่เป็นพนักงานเสิร์ฟของร้าน
ที่พยายามเข้ามาห้ามเหตุพอดีเลยนะฮะ
คือเขาล้มฟุบจมกองเลือดตรงนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
กระสุนมันเข้าข้างหลังแล้วมันทะลุไปแบบตัดคั่วหัวใจอะ

ก็พยายามติดตามจับกลุ่มตัวนายอานนท์มือยิงนะฮะ
ไปตามบ้านเพื่อนไปตามที่ต่างไม่เจอตัว
สุดท้ายนี่ฮะหลังจากถูกกดดันอย่างหนักเช้าวันนี้
นายอานนท์ยอมออกมามอบตัวนะครับ
แล้วก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุยิงจริง
สาเหตุเพราะโมโหที่เห็นเพื่อนของเขากำลังถูกกระทืบอยู่
ก็เลยวิ่งไปเอาปืนในรถแล้วก็มากราดยิงใส่กลุ่มที่คนที่มาก่อเหตุที่มากระทืบกระทืบเพื่อนเขานะครับ
พอยิงเสร็จแล้วก็หลบหนีไป
ส่วนผับที่เกิดเหตุนะครับได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเมื่อคืนนี้ประมาณตีสอง มีเสียงปืนดังขึ้นสามนัดนะครับ
คนที่กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ก็ตกใจพากันวิ่งหลบนะฮะ
แล้วก็เห็นลูกค้าของผับวิ่งหนีมาสามสี่คน
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
จากนั้นก็มีตำรวจกับกู้ภัยเนี่ยมากันเต็มไปหมด ได้สามสี่นัดเนี่ยครับ แล้วผู้ที่มาใช้บริการนี่ไม่ตกใจไม่อะไร ตกใจอยู่ครับแต่เขามาทำอะไรไม่ได้
เขาก็เขาก็หลบหลบเหมือนกันกลัวลูกหลงนะประมาณนี้ ใช่ครับ มีลูกค้าเขาวิ่งออกมาสามสี่คน ใช่แล้วก็มีรถอะไรนะรถที่เขามาดูแลพวกพวกกตัญญูเขาส่งส่งคนป่วยคนที่โดนยิงนะไปโรงพยาบาลเลย แต่เราได้ยินแค่สามสี่นะ แล้วมันมีใครวิ่งมีอะไรไหม ของร้านดิฟเฟอร์
สำหรับศพของนายสุภกิจครอบครัว
ที่วัดสันทรายต้นกอกนะฮะ
มีเจ้าของร้านกับเพื่อนคนงานวันนี้ก็มาแสดงความเสียใจกัน

องไห้นะครับ ทันทีที่ศพของลูกชายเนี่ยถูกส่งมาถึงวัดนะฮะ
นี่คุณแม่นี่เป็นลมเลยนะฮะญาติพี่น้องครอบครัวก็ร้องไห้กัน

พันธมตเอกกิติพงศ์เพชรมุณีภูมิกับการสพช้างเผือก
บอกว่าผู้ต้องหาไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่งนะฮะ
วันก็ตระเวนหาที่เที่ยวตอนกลางคืนนะครับ
ก็จะถูกดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็เรื่องความผิดเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนด้วย
ตำรวจนำตัวไปหาปืนที่ใช้ก่อเหตุนะฮะ
เขาบอกเอาไปทิ้งแล้วนะนี่ฮะ
เดี๋ยวต้องไปหานะฮะเพื่อใช้เป็นหลักฐานทางคดีนะครับ
แล้วก็ฝากขังต่อสารจังหวัดเชียงใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ